มาดูเรื่องราวของการรีวิวกันหน่อย
ยุคนี้เป็นยุคสมัยของการรีวิว
ของนักโพสต์นักรีวิวยูทูปเบอร์ก็ว่ากันไป
การจะรีวิวให้อร่อยเนี่ยมันต้องมีลีลา
มันต้องออกอาการให้ชัดเจน
กินของอร่อยแซ่บแบบนี้
ไปดูหน่อยว่าจะแซ่บขนาดไหนค่ะ
ใจหรือว่ามันเป็นอุบัติเหตุกันแน่ ดิฉันว่าเออเป็นเป็นความตั้งใจ
เป็นความตั้งใจจะมานั่งกินกับเพื่อน
แผ่นไม้มันวางอยู่พาดอยู่นิดเดียวเอง
มันไม่ได้แข็งแรงมันไม่ใช่โต๊ะ

งานนี้กำลังรีวิวกำลังจะกินอร่อยแล้ว
เพื่อนอยากจะมาร่วมแจมแต่แหม พลาดซะได้นะคะ
เจ็บตัวเจ็บใจอดกันไปอีกต่างหาก
ไม่ได้เห็นลีลาการกินมะม่วงเปรี้ยวเผ็ดเลย

แหมแต่เมื่อกี้แอบเห็นเหมือนทานเป็นกล้วยดิบด้วย
เหมือนมีมะม่วงกับกล้วยดิบด้วยไม่รู้เขาทานกันยังไง
นั่นสินะ เอาเป็นว่าคราวหน้าตั้งตัวให้แข็งแรงนัดแนะกับเพื่อนที่ดี